พูดคุยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของตัวเลข

หลายคนก็เฝ้าจ้องติดตามกัน

น้องใบตองก็มีเรื่องของฝัน

นี่ขนาดนี้ฉันไม่มีนะคุณ

ไหนบอกว่าคุณฝันเห็นงงเห็นงู
ฝันเห็นงูมันหมายความว่าไงคุณผู้ชม

ไม่ใช่เขาบอกว่าถ้างูรัดเนี่ยถึงจะเจอคู่

แปลว่าอะไรอะ งูฉกอะสิเดี๋ยวที่

ที่จังหวัดอุดรธานีที่คำชโนธโอ้โหช่วงเวลาอย่างนี้นะครับ
ใกล้ที่จะเลขออกเนี่ยก็ไปกันเยอะแยะมากมายแล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งกำลังเดินอยู่เลยครับ
ใกล้กับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าไปเจอกับเหตุการณ์นี้ครับ
ที่นั่นนะครับพึ่งหลวงที่ทำรังอยู่มันล่วงหล่นลงมา อุ้ย
เป็นเรื่องล่ะสิ โดนต่อยหรือเปล่า ทำยังไงล่ะเนี่ย
ตามภาพที่เห็นอยู่นี่เลยครับกำลังเดินอยู่นะครับ ทั้งรังเลยเหรอคะ
ใช่ครับขนาดใหญ่ด้วยนะพึ่งหลวงรังนี้นะครับ
หักลงมาท่ามกลางนักท่องเที่ยวบริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กำลังเดินอยู่นั่นแหละ
ตรงนั้นน่ะแล้วก็เจอพึ่งพึ่งหลวงทั้งฝูงครับโอ้โห
ต่อยนายคนนี้ครับไปต่อยนายวุฒิศาสตร์สิงสารอายุยี่สิบสองปีนะครับ
ชาวอำเภอกุจจับจังหวัดอุดรธานีโอ้โหเป็นไงล่ะ
ตัวแดงนอนให้ปฐมพยาบาลแล้วก็ต้องเอาเหล็กไหนออกไง
ทั้งตัวเลยอะคุณ โดนต่อยจนสลบเลยนะครับอาการสาหัส
เลยทีเดียวต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพระยายุพราชบ้านดุง
และพึ่งเนี่ยนะยังต่อยนักท่องเที่ยวคนอื่นอีกสองคนนะครับ
แต่ว่าอาการไม่สาหัสเท่ากับคนนี้นะครับที่เรานำเสนอภาพไป ตรงเลย
ใช่ครับโดนไปเต็มน่าสงสารจริงเอาล่ะจากนั้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้ปิดประตูทางเข้าชั่วคราวก็ป้องกันเอาไว้แหละครับ
เพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปนะครับเนื่องจากฝูงพึ่งเนี่ย
ยังบินวนเวียนอยู่ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก
แล้วก็ความสงสัยของนักท่องเที่ยวเพราะว่าฝูงพึ่งจำนวนมาก
รุมต่อยเพียงคนเดียวและอีกสองคนก็โดนต่อยเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
ส่วนด้านในนะครับก็เหตุการณ์ปกติครับเจ้าหน้าที่ก็เปิดประตูให้กับนักเที่ยว

ริงค่ะวันหยุดยาวด้วยไงคุณ

อย่างที่น้องใบตองบอกวันแรงงานแห่งชาติ
แม้ว่าจะแดดแรงมากแค่ไหนนักท่องเที่ยวก็ยังเดินทางไป
ยืนรอเข้าคิวสักการะพ่อปู่ศรีสุโธพญานคราช
เต็มพื้นที่เลยเจ้าหน้าที่ต้องแจกยาดมอยู่ตลอดเวลา
โอ้โหไปกันมืดฟ้ามัวดิน ครับอากาศร้อนด้วยอะค่ะ
เอาล่ะสำหรับคอหวยบอกกันหน่อยแล้วกันว่ามันมีอะไรกันบ้าง
เขาบอกว่าตามหาเลขเด็ดตามต้นไม้แต่ละคนเนี่ยเห็นเนี่ยก็ไม่ได้บอกนะ
ว่ามันเป็นเลขอะไรกันบ้างเขากลัวเลขจะเคลื่อนนะครับ
แต่ละคนก็ได้ไม่เหมือนกันด้วย ใช่ใครเห็นอะไรก็อุบเอาไว้ก่อนดีกว่า
แต่คนนี้ใจดีเขาบอกคนนี้ครับนางยุภาวงป้อมอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการบอกว่ามาที่นี่สองครั้งสองคราแล้ว
โดยครั้งแรกไปที่ต้นมะเดือใหญ่เจอเลขเด็ด

ใช่เขาว่าอย่างนั้นเจอเลขเด็ดสามสี่ศูนย์จึงไปซื้อลอตเตอรี่ห้าคู่
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดก่อนนู้นนะครับ
อันนี้คืองวดก่อนนะอย่าซื้อตามนะงวดนี้ใช่เป็นงวด
เป็นงวดก่อนนะแล้วก็บอกอีกว่างวดนี้ร่างทรงเข้าทรงที่สารเจ้าปู่เดิมเนี่ยแหละนะ

ห้าแปด เอาล่ะ เลขไทยรัฐมันมีด้วยนะ
เขาบอกว่าห้าแปดเอาก็ลองดู
ก็ลองดูกันนะส่วนปัจจุบันนี้นะครับเจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาบอกเลยว่าห้ามจุดทูปเทียนตามต้นไม้
แล้วก็ถือว่าประชาชนก็ปฏิบัติตามมากขึ้น
แต่ว่าก็ยังมีอยู่เนี่ยดูตามรากของต้นไม้ก็ยังมี
เศษของแป้งขาวอยู่นะครับ
ก็เขาห้ามแล้วก็อย่าไปทำนะ
เอาล่ะก็ช่วยกันขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตามนะครับ ค่ะ